เมื่อวานี้ที่อุทยานน้ำพองในจังหวัดขอนแก่น

ทำให้ได้รับความเสียหายประมาณห้าสิบไร่
เจ้าหน้าที่จะต้องเดินเท้าเข้าไป

เดินเท้าเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ

จังหวัดขอนแก่นนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการ

ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพอง
โดยพบว่ามีเพลิงไหม้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายกำลังนะคะ

เพื่อเข้าป่าไปดับไฟที่ลุกลามโหมไหม้อย่างรุนแรง
จากสภาพอากาศตอนนี้แห้งแล้วก็มีลมด้วย

ทำให้ไฟลามอย่างรวดเร็ว

หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าน้ำพอง
บอกว่าไฟไหม้ป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำพอง
เริ่มไหม้ตั้งแต่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยต้นเพลิงเกิดขึ้นที่หลังบ้านเกิ้งตำบลโคกงาม
ตอนนั้นสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว
แต่ก็มาเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
และขยายวงกว้างกระจายเป็นสี่จุด
มีพื้นที่ถูกไฟไหม้ไปแล้วประมาณ ห้าสิบ ไร่ค่ะ
สำหรับอุปสรรคที่มีนะครับก็คือสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับ
ความสมบูรณ์ของธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมีภูเขาที่สูงชัน
บางจุดเราเข้าพื้นที่ค่อนข้างยากนะครับ
ตอนนี้เรากำลังระดมพลเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับ
คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง
เราใช้เวลากี่วันแล้วครับที่เข้าควบคุมไฟ
สำหรับพื้นที่จุดนี้นะครับได้ไหม้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ
กำลังคนเราได้เข้าพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืน
เราก็ดับกันตั้งแต่เมื่อคืนทั้งวันนะครับตลอดจนถึงวันนี้นะครับ
กำลังเจ้าหน้าที่ของศูนย์ควบคุมไฟป่าน้ำพอง
เข้าไปในพื้นที่เพื่อควบคุมไฟป่าไม่ให้เพลิงเนี่ย

เพราะว่ากระแสลมที่พัดแรงตลอดทั้งวันค่ะ
ทำให้ต้องมีการวางแผนดับเพลิงกันแบบวันต่อวันค่ะ